แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักเก้าไกล อืม

วันนี้มีข่าวกระแสข่าวแพร่สะพัดบอกว่า
คุณพิธาเนี่ยไปขายหุ้นทิ้งแล้วนะ
เหรอมันขายได้เหรอพี่อุ๋ย

เออมันแขวนไว้มันยังขายไม่ได้หรือเปล่า ใช่ไหม
ขายได้แต่ต้องไปขายนอกตลาด

แล้วถ้าเกิดคุณพิธาขายไปแล้วในตอนนี้เนี่ย

ถ้าข่าวเรื่องนี้เป็นจริงเนี่ย

จะไม่ชัวร์ว่าจะผิดหรือถูก

เคลียร์สถานะนายกไว้ก่อนดีไหม

ถ้าเกิดว่าคนที่ไปยื่นแล้วเขาบอกอ้าวผิดผิดก็ผิดแค่สอสอ

หรือถ้าเกิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริง
มันก็ต้องไปดูว่าเพราะคนที่เขาไปยื่นเนี่ย
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนาบอกว่ามันพันกันนะ

มันคุณสมบัติเดียวกับสสนะ

ต้องรอฟังนะฮะว่าสารท่านตีความว่ายังไง

วันพรุ่งนี้นะฮะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
คุณสมบัติของคุณพิทาไว้เรื่องการถือครองหุ้นสื่อ
หุ้นไอทีวีสี่หมื่นสองพันหุ้น
บอกจะไปยื่นเอกสารหลักฐานต่างเนี่ยเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเรื่องคำพิพากษาของสารปกครองกลาง
ระหว่างคดีของไอทีวีกับทางสปน ตอนที่มีการบอกยกเลิกสัญญาอะไรกันเนี่ยนะฮะ
นอกจากนี้คุณเรืองไกรบอกว่าจะยื่นเรื่องให้กรกตช่วยตรวจสอบหน่อยว่า
คุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกลขายหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้นทิ้งไปหรือยัง
เพราะได้ข่าวมาว่าขายทิ้งไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ขายทิ้งไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม
คือเรื่องนี้เนี่ยคุณเรืองไกรบอกมีนักข่าวไปถามคุณพิธาตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่คุณพิธาเนี่ยเลี่ยงไม่ตอบคำถาม
ก็เลยมองว่าเรื่องนี้ไม่ควรบ่ายเบี่ยงตอบ
เพราะมันเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของคนจะเป็นสอสอหรือนายก

คุณเรืองไกรยังแนะนำนะฮะ ว่าเรื่องการขายหุ้นหรือไม่ขายหุ้นของคุณพิธาเนี่ย
ควรจะประกาศขึ้นเว็บไซต์ของพักก้าวไกลด้วยซ้ำ
เหมือนกับที่พักเก้าไกลพยายามเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐเปิดเผยข้อมูลมาตลอด
แล้วก็ยกตัวอย่างกรณีของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่เคยมีปัญหาเรื่องหุ้น
ตอนนั้นก็เคยแจ้งต่อสารว่าโอนหุ้นไปแล้ว
ถ้าคุณพิทาจะโอนหุ้นไปแล้วขายหุ้นทิ้งอะไรไปแล้วเนี่ย

ก็บอกกันตรงก็ได้ว่าขายหรือโอนไปหรือยัง

แล้วเราเป็นบุคคลสาธารณะ ถ้าโอนก็แสดงหลักฐาน
เพราะเป็นข้อมูลที่คุณพิธาควรจะเอาออกมานั่นเอง
เราไม่ได้ถามว่าวันนี้คุณพิธาจะไปกินข้าวกับใคร
อันนั้นเรื่องส่วนมีเป็น
มีร่องรอยของการให้คำแนะนำผ่านในโซเชียลในติ๊ก

ของหลายคน ดรรัฐ
ศาสตร์คนหนึ่งก็บอกว่าโอนได้
เถอะไม่เป็นสอสอแต่ก็ยังเป็นนายกได้แต่ผม
ว่าถ้าโอนหรือไม่โอนก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อยื่นบัญชีนายกไปแล้วแล้วการถือหุ้นนั้นมันยังอยู่ในช่วงที่ยื่นบัญชีเนี่ย มันก็ขาดไปอยู่แล้วถ้าถ้าศาลวินิจฉัย
คือคุณเรืองไกรเนี่ยพยายามย้ำว่า สิ่งที่เขา ยื่นให้กกต ตรวจสอบคุณสมบัติ ของคุณพิธาเนี่ย แล้วก็น้องก็เลยต้องไปเป็นprop
มันพันกันทั้งเรื่องการสมัครสอสอ การส่งรายชื่อแคนดิเดตนายก
เพราะว่าใช้คุณสมบัติเดียวกันคือห้ามถือครองหุ้นสื่อ
แล้วถ้าเกิดมีการตัดสินว่าคุณพิธาผิดจริง มันจะพันไปถึงข้อบังคับพรรคก้าวไกล
ที่บอกว่าคนเป็นสมาชิกพักต้องไม่ถือครองหุ้นสื่อ
แล้ว คุณพิธา ก็เท่ากับว่าไม่มีคุณสมบัติในการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคก้าวไกล
แล้วไปเซ็นรับรองส่งผู้สมัครลงสอสอ
เท่ากับว่าสอสอที่ได้รับการเซ็นรับรองจากคุณพิธาก็จะเป็นโมคะไปเลย

ขายหุ้นทิ้งตอนนี้ก็ไม่มีความหมายคุณเรืองไกรจะสื่อว่าอย่างนี้
พรุ่งนี้เลยอยากให้กรกตเนี่ยช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าขายหุ้นทิ้งหรือยัง

ครับ เอกสารนี่รวมถึงการเทขายหุ้นด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องลองดูครับ ต้องลองดูในเหตุการณ์ เลขาอธิบายไปแล้ว คงจะ อันนี้คือหัวหน้าพรรคใช่ไหมคือเท่ากับว่าสองวันนี้คุณพิธาไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้
ใช่ก็เลยอยากรู้อ้าวแล้วเลขาอธิบายอะไร

คือตอนนี้ถ้าเอาเรื่องหุ้นสื่อเนาะ

ตอนนี้สิ่งที่ทางพักรออยู่ก็คือ
ให้กรกตประสานนายพิธาไปชี้แจงข้อมูลหลักฐาน
ก็ยังคงมั่นใจว่าจะชี้แจงในหลายประเด็นซึ่งเป็นรายละเอียดที่ต่อสู้ได้
รวมถึงที่นายสมชัยแสวงการสวออกมาระบุบอกว่า
กรณีหุ้นสื่อของนายพิธาเนี่ยอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูลสี่มาตรา
ขาดคุณสมบัติการเป็นแคนดิเดตนายก
เรื่องนี้ฝ่ายกฎหมายของก้าวไกลก็บอกว่าไม่เข้าข่ายว่าผิด
เช่นเดียวกันกับที่นายคมสรรโพคงอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
เห็นว่าการเขียนคุณสมบัติของสมาชิกพักเก้าไกล
ล้อมาจากคุณสมบัติของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
เท่ากับว่าถ้านายพิธาขาดคุณสมบัติก็จะส่งผลต่อการรับรองสอสอ
เรื่องนี้คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าก็ยังคงยืนยันฝ่ายกฎหมายยังคงยืนยันอยู่ว่าไม่ผิด
ส่วนกระแสเรื่องขายหุ้นหรือยังเนี่ย ขอให้รอดูในรายละเอียดนะครับ
วนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนำโดยคุณจำนงหนูพันธ์นะครับ
มายื่นหนังสือนะฮะสามข้อเรียกร้องนะครับให้กับทางพรรคก้าวไกลนะครับ
ก็คือขอให้ทุกภาคการเมืองโหวตรับรองนายกที่มาจากการรวมเสียงข้างมากในสภาต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ขอให้กกตและสารรัฐธรรมนูลพิจารณาปมถือหุ้นของคุณพิธาตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและส
ต้องเร่งรัดแก้ปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม โดยจำเป็นต้องมีรัฐมนตรีที่เข้าใจปัญหาไม่มีอคติต่อประชาชน
โดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือคุณจตุรงค์สุขเอียดนะฮะหรือว่าพี่จอยนะครับ
นี่เป็นอดีตบกข่าวของไอทีวี ทุกคนจำชื่อเขาได้
ปัจจุบันอยู่กับช่องสาม ข่าว สามมิติผมขออนุญาตพี่จตุรงค์เรียบร้อยแล้วเห็น โพสต์เอาไว้นะครับนี่ฮะพี่จอยจตุรงค์เนี่ยโพสต์บอกมีคนถามหลายคนว่าตอนนี้สถานะของไอทีวียังทำสื่ออยู่ไหม ใช่ ค่ะ อืม
ผมก็อยากรู้ เอาเป็นว่าผมขออธิบายจากที่ได้รับรู้เองมากับตัวดีกว่านะ คุณจตุรงค์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญหรือไม่วันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
และชนะคดีในสารปกครองกลางแล้วตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลปกครองสูงสุด
อีกประมาณสองเดือนก็คือมิถุนายนหมายถึงเดือนนี้นี่แหละ
จะมีคำวินิจฉัยมาคิดว่าน่าจะยืนพิพากษาตามอนุญาโตตุลาการ
และสารปกครองกลางก็คือชนะ
คุณจตุลงบอกว่าเขาอธิบายว่าตอนนี้บริษัทยังไม่ได้ปิด
เพราะรักษาสถานะในการสู้คดี
ยังมีเงินลงทุนเดิมอยู่ตั้งแต่ถูกปิดสถานี
ซึ่งคาดว่าจะชนะ
ซึ่งมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะคุณจตุรงค์บอกว่า
ก่อนจะลงคะแนนเลือกตั้งไม่กี่วันมีคนไปร้องกรกต.

นักข่าวก็ถามกรกตว่านายพิธาเนี่ยจะขาดคุณสมบัติไหม
ซึ่งคุณจตุรงค์บอกว่าก็ข้องใจอยู่
ว่าหลังจากจอดำไปเมื่อปีห้าศูนย์เนี่ยสองห้าห้าศูนย์เนี่ยยังทำสื่อกันอยู่ไหม
แต่มีการลงทุนด้านอื่น ตามข่าวอย่างเช่นให้เช่าอุปกรณ์ ค่ะ
แต่หุ้นไปอยู่ที่ศูนย์รับฝาก บังเอิญอะไรก็ไม่รู้
ก่อนจะมีคนไปร้องเรียนเรื่องหุ้นคุณพิธา
มีคนไปซื้อหุ้นกันแล้วเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้น
คุณจตุลงบอกผมไม่เข้าใจเรื่องการขายหุ้นนอกตลาด
แต่เขาบอกทำได้เหมือนในตลาด
มีการซื้อกันแล้วแล้วเปลี่ยนผู้ถือได้

มันไม่มีราคาแล้วมันนิ่งมาตั้งนานทำไมเพิ่งมาซื้อขายกัน

แล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของการ วัตถุประสงค์ตามจดแจ้งตามตลาดพวกนี้

ยังคงอยู่เพื่อต่อสู้คดี
ว่าเดือนนี้มิถุนายนคงรู้ผลจากสารปกครองสูงสุดถึงสถานะไอทีวี
ซึ่งคาดว่าจะชนะคดีตามคาด หรือไม่
แต่ใครจะคิดว่ามันจะบังเอิญอะไรกับไทม์ไลน์ทางการเมืองพอดิบพอดีขนาดนี้
คุณจตุรงค์บอกว่าไอทีวีเนี่ยเกิดมาจากผลพวงเหตุการณ์นองเลือดพฤษภาสามห้า
เปลี่ยนมือจากนักลงทุนหลายรายมาสู่เครือชิน
จอดำจากเหตุการณ์รัฐประหารปี สี่เก้า
และตอนนี้กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออำนาจทางการเมืองปีหกหก

ถึงตอนนี้ในใจอยากให้ไอทีวีหลับไปตลอดการเลยครับ
อย่าตื่นขึ้นมาสร้างความวุ่นวายใดในบ้านเมืองนี้อีก
ไม่ต้องห่วงคนไอทีวีหรอกนะ

มันยังซื้อขายหุ้นได้อยู่
แล้วถ้าตัดสินว่าชนะคดี

จากสารปกครองสูงสุดในเดือนนี้
แปลว่ายังคงทำสื่อได้อยู่

ว่าลิขสิทธิ์รายกงรายการอะไรเขาก็ยังถือครองไว้อยู่ถูกไหมที่เขาบอกอะ

ถ้ากรกตยื่นเรื่องไปยังสารรัฐมนูลจริง
หรือกรกตพิจารณาก่อนในเบื้องต้นจริงเนี่ย
มันต้องอยู่ที่การตีความแล้ว